รอคอยคำตอบนะคะว่าตกลงใครกันแน่ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการเด็กในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
ผู้ว่าหรืออบตหรือใคร
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับสมาชิกอบตบ้านใหม่
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่แรกเลยนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศค่ะ
ผมยอมเจ็บปวด เพื่อให้ระบบอยู่ได้ครับ
จากข้อมูลที่เหยื่อค้ากามน้ำเพียงดินให้ไว้กับทีมข่าว
ระบุคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้า
มีการออเดอร์หญิงบริการรับแขกที่ธนโชธรีสอร์ทสี่คน
เข้าให้บริการแขกในเวลาประมาณสองทุ่ม
และที่ห้องนาปลาจาดเหยื่อสองคนได้พบกับชายซึ่งอ้างตัวเป็นผู้ว่า
มาสำรวจพื้นที่ก่อนรับตำแหน่งต้องการซื้อบริการเพิ่ม
แต่เหยื่อไม่เชื่อจึงแสดงภาพถ่ายในชุดข้าราชการให้ดู
แต่สุดท้ายเหยื่อไม่ยอม
และในคืนวันเดียวกันเวลาประมาณสี่ทุ่ม
เหยื่อได้โอนเงินส่วนต่างจากการขายบริการ
ให้กับแม่เล้าชื่อฟ้าจำนวน สามพันห้าร้อย บาท
เพื่อหาบุคคลปริศนาอ้างตัวเป็นผู้ว่าซื้อกามน้ำเพียงดิน
เรื่องราวถูกโยงมาถึงอบตบ้านใหม่จังหวัดนนทบุรี
และนี่เป็นเอกสารหลักฐานที่ระบุชัด

คณะของอบตบ้านใหม่เข้าพักที่ธนโชธรีสอร์ทจริง
โดยเปิดห้องพักทั้งหมด สิบสอง ห้อง
ซึ่งที่ห้องนาปลาจาดมีรายชื่อสมาชิกสองคนเข้าพัก
แต่ทั้งสองยืนยันว่าพักที่ห้องปางตอง
เพราะนาปลาจาดมีผู้เข้าพักอยู่ก่อนแล้ว
หนึ่งในสมาชิกซึ่งมีรายชื่อเข้าพักที่ห้องนาปลาจาด
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าวันแรกที่เข้าพัก
คณะออกไปรับประทานอาหารค่ำที่ครัวไข่มุก
จนถึงเวลาสามทุ่มจึงเดินทางกลับเข้าที่พัก
ปฏิเสธคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ไม่ได้ซื้อบริการหญิงแต่ยอมรับในคืนถัดมา
กลับมาจาก ครัวไข่มุกนะกลับมาก็อาบน้ำท่าก็นอนวันนั้นเพลียมาก กลับมาก็ประมาณสามทุ่มฝ่าแล้ว ทีนี้มาคืนวันที่ ยี่สิบสาม บ้างค่ะคืนวันที่ ยี่สิบสาม เรายังพักที่ธนโชติรีสอร์ทถูกไหมคะ ครับ อยู่ครับ

เพื่อหาหลักฐานการแสดงถิ่นที่อยู่

ของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรคนปัจจุบันพบว่า

เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน
ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนคอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน
รวมทั้งมีหลักฐานลายมือการลงนามเข้าอบรม

มีภาพถ่ายปรากฏร่วมกับคณะผู้อบรม

ร่วมกับอธิบดีกรมการปกครอง

และผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรคนปัจจุบัน
สามารถยืนยันถิ่นที่อยู่ในวันเกิดเหตุได้ชัดเจน
ตามหลักฐานทั้งที่เป็นเอกสารและพยานบุคคล

แต่ปฏิเสธไม่ใช่คืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพัน
ซึ่งบุคคลที่อ้างตัวเป็นผู้ว่า
ยังคงเป็นปริศนาให้ต้องติดตามหาคำตอบต่อไป